ร้องได้ให้ล้าน ร้อง

จมูกดูสันเป็นคมเส้นผมยังทำให้ไร
กระเป๋าก็คอกเขาได้กางเกงก็ยีรีวาย
จะเรียกลำไยคิดดูให้ดี คิดคิดดูให้ดี
คิดคิดดูให้ดี
เรียกว่าร้องได้อย่างนิ่มเลยนะฮะ
เสียงออกทุ้มนุ่มนะฮะ
แต่ร้องเพลงเร็วได้เหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น

แต่หวาดเสียวตรงชื่อเนอะ

ก็หวังว่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดนะฮะ

พร้อมกับหนึ่งตัวช่วยที่ยังเหลืออยู่นะฮะ

เอาละครับมาดูกันเลยเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับ
ป้าสมจิตนักสู้ชีวิตของเราร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
ป้าสมจิต ร้อง

ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้ได้ได้แล้วตาได้แล้ว ทำได้แล้วตา

อย่ากระโดดนะหวาดเสียวนะลุง

หมื่นครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยนะครับ

เพลงของคุณลูกนกสุภาพรนะครับ

ก็ในยุคนึงนี้ดังดังมากจริงนะฮะ ค่ะ

นี่คือที่ไปกู้เข้ามาทำไล่มัน
เนี่ยนะฮะ ทำไร่ เกิดจากการทำไร่เนี่ยเหรอป้า

ตอนเราไปเอาปุ๋ยเอายาเรายังไม่ได้คิดไง

เหมือนแทงหวยเลย ทำไล่

อย่างนี้ถ้าเราให้เขาเช่าล่ะจะดีกว่าไหม
เช่าพอฝนแรงก็ไม่มีใครเช่า
ไม่มีใครเช่าเขาก็เขาก็ท้อเพราะว่าเขาก็ไม่รู้เขาจะได้หรือไม่ได้

ไร่ก็ไม่ค่อยจะได้ตังค์แถมเป็นหนี้อีก
โรตีก็ขายได้บ้างไม่ได้บ้าง
ตอนนี้แย่โรตีว่า บางทีเหนื่อยมานี่
เดี๋ยวกลับไปเข้าไปในไล่ดีมั้งไม่ต้องออกไปตั้งร้านดีไหม
อะไรประมาณเนี้ยแต่ก็ก็ต้องไป
แต่ยังไม่คิด พลิกแพลงไปทำอย่างอื่น

อยากทำมันก็ต้องใช้ทุนอีก อืม
แล้วไปไหนก็ยากเพราะเราต้องดูแลคนในบ้าน

ป้าทุกวันนี้ ประมาณตีห้า

ก็รีบเสียบหม้อข้าวทำกับข้าว
จ้ะ แล้วพอเสร็จแล้วก็นี่แหละคนในบ้านนี่แหละ

ที่ว่าจะดูแลก็คือคนแรกก็คือแม่เลย

ถ้าวันไหนแกตื่นสายก็ต้องไปเรียก จ้ะ

เข็นเข้าห้องน้ำอาบน้ำดูแล

พ่อก็เรียกมากินข้าวด้วยกันเพราะแกเดินได้ อ่า
แล้วก็ ให้ยา ให้ยา ค่ะ
ก็ทั้งสามคนเลยลุงด้วยพ่อด้วยแม่ด้วย

ทีนี้ก็เก็บสำหรับกับข้าวดูแลทุกอย่างเรียบร้อย

ไปดายดายย่าถางย่าอะไรก็ออกไปทำได้ได้
ได้ช่วง ถึงเที่ยง

เป็นชาวสวนเป็นชาวไล่เป็นแม่ค้า

คนเดียวเลยควบหมดควบ

ถ้าป้าไม่อยู่บ้านสักสามวันเนี่ยจะเป็นยังไง
แย่ครับ

คือห้ามล้มเดียวเด็ดขาดเลยอะ

ฝากน้องคนเล็กที่เขาอยู่ แบบถัดออกไปห่างหน่อยนะถือว่า

เอามาเอามาให้มาดู นะฮะ

ให้เต็มที่เลยนะครับป้าสมจิต

มาที่เพลงที่สี่กันเลย
อินโทรเพลงที่สี่นะครับ

ด้าน พอจะรู้จักไหมล่ะฮะ
เพลงนี้ ไม่

แต่โอกาสมันไม่ได้มาให้เราง่ายๆ

เล่นหวยไหมเนี่ย

คนที่สมัครมาเนี่ยเป็นร้อยเป็นพันนะครับ

อย่างน้อยวันนี้ไม่ต่ำกว่าสองหมื่น

อยากได้สี่หมื่นหรือหกหมื่น

จะสู้หรือจะหยุด

โอ้

ทิ้งสี่หมื่นไว้นะครับตอนนี้โอกาสที่จะได้คือหกหมื่น กับสองหมื่นเท่านั้น
ตรงกลางไม่มีแล้วนะครับตัวช่วยเหลืออีกหนึ่งแผ่น

ก็ตอนนี้เป็นการต่อสู้ด้วยการเลือกแผ่นป้ายตัวช่วย
ไม่ใช่การร้องแล้วนะฮะเป็นการสู้ด้วยการเลือกแผ่นป้าย นะครับ
ตัวช่วยตัดสินใจใช้แล้วนะครับ แผ่นไหนครับ
แผ่นไหนครับ

สาม ห้า หกนะครับเรามาดูแผ่นที่ไม่ได้เลือกกันก่อนดีกว่านะครับ
แผ่นที่ไม่ได้เลือกนะครับคือแผ่นที่๖

ป้าเนี่ยเก่งมากเพราะว่าแผ่นที่หนึ่งที่ไม่ได้เลือกเนี่ยคือเพลงเก่งของคุณ

ข้ามเพลงนี้ไปเลยครับ
ลุกเลยนี่ผมขนลุก
ลูกทุ่งสู้ชีวิต